คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่คู่รักนะคะ

คุณวิวนะคะแล้วก็คุณเจเจพิพัฒน์นั่นเองจ้ะ

เจดเล่าให้เราฟังค่ะว่าตอนนี้ทำงานทุกวันเลยครับพี่
ไม่มีเวลาเดินทางไปทำบุญเท่ากับหวานใจน้องวิวเลย

วิวเนี่ยเขาวางแผนว่าจะไปมูที่พม่า

เป็นการรวมตัวไปกับครอบครัวแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
แม้จะไม่ได้ไปเดินแม้จะไม่ได้เดินทางไปด้วยนะคะ
แต่เจดเนี่ยก็มีวิธีฝากทำบุญแบบใหม่แบบสับ

อยากรู้เหมือนกันไม่ได้ไปทำบุญด้วยนะ
แต่ว่ามีวิธีฝากไปทำบุญด้วย
เออเจ้าตัวมั่นใจด้วยว่าจะได้รับผลแน่นอน
วิธีไหนอะบอกหน่อยเจ๊จ๋า
เขาก็เหมือนสบายใจที่จะทำอะไรอย่างนี้ครับ

มันก็ส่งผลมากับข้างในเรา

มีแพลนไปทำบงทำบุญอะไรที่ไหนกันไหมคะ?

ใช่แต่ว่าผมไม่ได้ไปผมต้องถ่ายละคร

ใช่ใช่ ได้ด้วย จะได้ด้วย

ดูหน้าตาออล่าเป่งประกายขนาดนี้
หน้าเขาอิ่มบุญแหละ แสงที่สตูเขาแรงเหมือนกันนะเออคุณผู้ชม

แต่ว่างานเพลงงานดนตรีหนุ่มเจดเขาก็ไม่ทิ้งคุณผู้ชมค่ะ
ลืมไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยเขาเป็นนักดนตรีท่านหนึ่งนะจ๊ะ
ส่วนตัวชอบเรื่องการเล่นตีกองมากเลย
ทุกครั้งที่ได้เล่นนะเหมือนได้ความสบายใจกลับมาทุกครั้งไง
เข้าใจนะการตีกองมันเหมือนเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ไง

จักรวาลคู่ขนานเจดบอกว่าอุ้ยกระแสตอบรับดีนะครับ
แล้วก็มีแฟนชอบนะคะแต่แอบเสียดายเหมือนกัน
เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาได้โปรโมทเพลงเลยค่ะ
ไปฟังเสียงนักร้องท่านนี้กันนิดนึงค่ะ

ก็เลยยังไม่ค่อยได้แบบโปรโมทเยอะมากนักอะไรอย่างนี้
ที่คนเขาบอกว่าแบบไม่ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่เลย

เรารู้สึกว่าเพลงมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่ได้ต้องไม่ได้ต้องแบบรีบประโคมไปตอนที่มันเพิ่งออกอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ถ้าเกิดสมมุติว่า
ละครเราออนคนอาจจะไปย้อนดูเพลงเราก็ได้เราก็คิดอย่างนี้ไง เออไม่ต้องรีบโปรโมทนะคะให้
คนแบบอุ้ยเพลงอะไรอะเพลงของใครอะ ทุกคนไปตามดูเอา เออ ใครเขาหล่อแบบแสบตามากเลย ใช่หล่อแบบเปล่งประกายผิวเขาดีคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ